มาดูเรื่องของร่างทรงปู่ฤษีตาไฟกันหน่อยที่ไปล่วงละเมิดนะฮะ
เด็กหญิงต่างยังมีข้อสงสัยมีพิรุธหลายอย่างเหมือนกัน
ล่าสุดมีการเปิดคลิปออกมาคลิปหนึ่งที่ครอบครัวถ่าย
ขณะที่เข้าไปเรียกร้องหาความรับผิดชอบกับร่างทรงรายนี้นะครับ
ก็เป็นคลิปนี้ก็มีทั้งพ่อแม่พี่สาวแล้วก็ผู้เสียหายคือหญิงสาววัยสิบเจ็ดปี
ก็เดินทางไปนั่งพูดคุยกันเรียกร้องขอความรับผิดชอบ
จากนายสุรสิทธิ์พระศักดิ์ร่างทรงปู่ฤษีตาไฟ
ที่บอกว่าเป็นพิการเป็นโปรดิโอนะฮะ
แต่ในคลิปจะเห็นเฉพาะนายสุรสิทธิ์นั่งบนแคร่หน้าบ้านของนายทวีเทียนทองผู้ที่ชักชวนไป
แล้วก็มีการนำพาครอบครัวของผู้เสียหายไปร่วมทำพิธี
ในคลิปจะมีเสียงพ่อแม่พี่สามรวมไปถึงผู้เสียหายด้วย
กำลังพูดคุยกันเรียกร้องให้รับผิดชอบจากร่างทรงรายนี้
ช่วงก็มีเสียงของนายทวีมีการพูดคุยด้วย
เดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมได้ฟังช่วงแรกก่อนที่ความจริงของคลิปนี้
ความยาวมันสักประมาณสามคลิปด้วยนะครับรวมกันแล้วประมาณสิบห้านาที
แต่ว่าทีมข่าวเราคัดมาช่วงที่สำคัญสำคัญ
โดยคลิปจะเปิดช่วงนี้เป็นช่วงที่พี่สาวพยายามจะทวงถามให้ร่างทรงรับผิดชอบ

แล้วก็มีเสียงของนายทวีพยายามบอกว่าก็ขอให้เป็นไปตามกระบวนการ
ส่วนผู้เสียหายคือหญิงสาววัยสิบเจ็ดปีก็บอกด้วยว่า
เนี่ยร่างทรงเนี่ยข่มขู่เธอว่าหากนำเรื่องนี้ไปบอกใครก็ไม่มีใครเชื่อหรอก
ถ้าบอกพ่อแม่คนในครอบครัวจะตายทั้งหมดเลย
ไปฟังเสียงที่เราคัดมาให้ฟังกันหน่อยครับ
ไม่ยอมรับ น้องไปนอนกับใคร ไปนอนกับพ่อเหรอ ไปนอนกับใคร น้องไปนอนกับใคร ตรวจหมดแล้ว หมอก็บอก
แล้ว คือบ่ยอมรับความจริง หนูเฮ็ดแท้ล่ะ เป็นไปตามพยานหลักฐานซะ

เนินการจะได้ก็เหลียวแต่หมดโลก
ให้มันถูก อืม รู้สึกว่า ให้มันถูก

ท่านมาบอกว่าเธอไปบอกใครเขาก็จะ
เชื่อเธอ เธอไม่มีคลิปก็บอกก็บอก

นอกคำสั่งจากใต้
แม่ก็สิตายครอบครัวสิตายเบิด แล้วมาบอก
ไว้ทำไมว่า ไม่ให้มีไม่ให้คุย
กับผู้ชายไม่ให้ยุ่งกับผู้ชาย ถ้ายุ่ง
ขอให้เธอและครอบครัวมีอันเป็นไปพูดทำไม

ข่อยว่าโอ้ลูกข่อยโทรมาอยู่เทื่อนึงว่าเขาแล้ว
มันสิบอกข่อยอยู่มันแน่มึงเสียงแล้วข่อยก็ผิดสังเกตแล้ว
ก็บอกมันตลอดเวลาว่าโทรบอกทางบ้านเลยเด้อ
เห็นบอกข่อยถามว่าอยู่ไสล่ะลูกตอดี
มันว่าอยู่ศรีเกตอยู่แถวใดแม่ยังยังสงสัยมันก็เลย
ก็มีข่อยมีลางสังหรณ์อยู่

ร้อนเดินต้น

แต่ทำอย่างนี้มันทำจิตใจทำด้วยอะไรก็ไม่รู้
มีปมด้อยหรือยังไง นะฮะ
ทีนี้นี่ก็เป็นคลิปที่มีการบันทึกไว้ช่วงกลางคืนของวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม
ก็ตรงกันกับที่นายทวีนั้นเคยให้สัมภาษณ์กับไทยรัฐทีวี
ก่อนหน้านี้ก็คือเหตุการณ์เกิดขึ้น ยี่สิบหก สิงหาคมถึงเช้าวันที่ สิบเจ็ด สักประมาณช่วงบ่าย
นายทวีพาผู้เสียหายไปส่งที่บ้านจากนั้นก็พาร่างทรงไปพักผ่อนที่บ้านของตนเอง
ซึ่งห่างจากบ้านของผู้เสียหายไม่ไกลเพราะวันรุ่งขึ้นคือยี่สิบแปดเนี่ยจะพาร่างทรงไปทำพิธีที่ร้อยเอ็ด
แต่ประมาณสองทุ่มของวันนั้นคือยี่สิบเจ็ดสิงหาคมเนี่ยครอบครัวผู้เสียหายไปที่บ้านของนายทวี
บอกว่าร่างทรงเนี่ยข่มขืนลูกสาวหลังจากนั้นก็ไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลแล้วก็กลับไปที่บ้านของนายทวีตอนเที่ยงคืน
แล้วก็เป็นที่มาของคลิปนี้แหละนะฮะแล้วก็อีกช่วงหนึ่งก็จะให้ฟังหลังจากนี้ก็คือเป็นช่วงที่ระบุถึงเหตุการณ์
หลังจากผู้เสียหายกลับมาถึงที่บ้านก็ร้องไห้พูดจาก็ไม่พูดไปกินข้าวกินปลาจนพ่อต้องไปเค้นถามถึงยอมบอกว่าเกิดอะไรขึ้น
และผู้เสียหายก็บอกอีกว่าร่างทรงพูดขณะทำพิธีว่าเคยทำแบบนี้กับคนอื่นและอายุน้อยกว่านี้ด้วยนะฮะไปฟังเสียงอีกคลิปหนึ่งครับ

คือจั่งมาเว้นเป็นหยัง คือร้องไห้ก็ว่าเป็นหยังคือร้องไห้เป็นหยัง คือบ่อยาก นอนผู้เดียวครับมันบ่บอกผมบ่กล้าบอก บ่กล้า บอก

จังได๋ พ่อนี่มันย้านพ่อพ่อเห็นมัน รับบ่ได้เลยขนาด

ยินเมื่อวานเนี่ยว่า จับอุ้มไปตรวจเลยเอาไหม ไปตรวจอะไรก็ได้
ไปไหมคะ ตัวดี ไปไหมคะ ไปไหม ตอนนี้ก็ได้รู้รู้หมดเลยทีนี้

เออ ก็ใช่ไง เดี๋ยวตำรวจเขาจัดการเอง มันต้องมันต้องใส่

หมอสันนิษฐานเลยว่า มันบ่แม่นเทื่อเดียว มันบ่แม่นคนเดียว
เขาเฮ็ดมาแล้วหลายคน หมอว่าจั่งซี้
แต่บอกหนูว่า คนอื่นก็ทำ
เขาอายุน้อยกว่าเธอเขายังทำได้
นอกจากนี้นะครับรายละเอียดอื่นในคลิปก็คือ
ผู้เสียหายเรียกนายทวีว่าลุง
แล้วก็พูดทำนองว่าที่ให้ไปก็เพราะไว้ใจลุง
ส่วนนายทวีก็ตอบว่าลูกสาวของเขาก็ทำเหมือนกัน
แล้วเขาก็ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ขณะทำพิธี
แนะนำว่าไปแจ้งความตามขั้นตอนของกฎหมาย
ทางผู้เสียหายก็ฝากให้นายทวีนั้นช่วยเป็นพยานให้ด้วย
นี่ก็เป็นคลิปเสียงทั้งหมดที่นำมาเป็นหลักฐานนะครับ
ค่ะ ซึ่งทีมข่าวของเราเนี่ยนะคะ ก็ไปถึงที่บ้านของฤาษี
ไปสอบถามเพื่อนบ้านด้วยเดี๋ยวคุณผู้ชมมาฟังกันว่า
สัมภาษณ์เพื่อนบ้านได้ไหมสัมภาษณ์คนในครอบครัวได้ไหม
คือเราไปพูดคุยกับเพื่อนบ้านนะคะเพื่อนบ้านของฤษีเนี่ยก็บอกว่า
รู้สึกตกใจเหมือนกันนะที่มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
แล้วก็ทำให้จังหวัดศรีสะเกดเสื่อมเสียชื่อเสียง
แต่เพื่อนบ้านไม่เชื่อว่าฤษีจะไปก่อเหตุข่มขืนได้
เพราะว่าดูจากสภาพร่างกายแล้วก็พิการโปลิโอมาตั้งแต่เกิด

ทีนี้พอเห็นเพื่อนบ้านให้สัมภาษณ์แบบนี้

พอเพื่อนบ้านดูคลิปก็นิ่งไปสักพักหนึ่ง
แล้วเดี๋ยวไปฟังว่าเขารู้สึกยังไงฟังเสียงกันเลยค่ะ
ก็คิดว่าเขาคงจะเรื่องอารมณ์คงจะมีอยู่เนอะ
คิดว่านะถ้าร่างกายเขาเป็นแบบนี้นะ
แต่ส่วนลึกๆแล้วไม่รู้ค่ะ สภาพร่างกายของเขาจากตอนแรกที่ผมยังไม่ได้เปิด คลิปให้ คุณครูดู ต่างกันยังไงครับผมในความ คิดที่เรา ค่ะ มันมันต่าง กันค่ะ ต่างกันคือ
ครั้งแรกเขาก็นอนหงิกงอใช่ไหมล่ะ

ทีนี้เขาก็นั่งอยู่เขาก็มันต่างกันนะ

เพราะว่าตอนที่ไปเห็นเขาเข้าไปในวัด

ก็เห็นเขาอยู่ที่ลานลานวัดน่ะเขาก็นอนง่อยเปี้ยเสียใจ
นี้แหละเขาอยู่ลักษณะแบบนี้นะคะ เขาไม่ได้นั่งแบบนี้ส่วนมากเห็นนะคะ ก็ได้ยินข่าวว่า
เขาเขาจับปากกาได้จับอะไรได้ไม่ใช่เหรอสักยันต์สักอะไร แล้วเมื่อกี้เห็นแล้ว ตกใจไหมครับความรู้สึกของเรา
ค่ะก็มีกลับหน้ามือไปหลังมือค่ะ

ข่าวก็คิดว่ามันไม่ใช่ความจริงค่ะ
ยังไงก็ทำไม่ได้คิดว่าอย่างนั้นค่ะ
แต่มาดูพักในคลิปแล้วเนี่ยก็
เราจะว่าเขาทำได้เราก็ไม่เห็นกับตาเนอะ

แล้วก็คือคือยังยังไม่เชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ

สื่อที่เคยเห็นคือมือหงิกมืองอ
ทำอะไรก็ไม่ได้เคลื่อนไหวก็ไม่ได้

แต่ในคลิปเนี่ยมันแสดงให้เห็นว่า
ร่างกายของฤษีเคลื่อนไหวได้

แล้วก็หมุนตัวในท่านั่งได้ด้วยนะ
ปากหน้าก็จะไม่บูดเบี้ยวมาก

ทีนี้ทีมข่าวของเราก็พยายามที่จะไป

คราวนี้แม่ของฤษีคือนางวนิดาพลศักดิ์เนี่ยปฏิเสธที่จะให้ข้อมูล
แปลว่าคนในครอบครัวไม่พูดอะไรแล้วนะ
หลังจากที่ก่อนหน้านี้เคยบอกว่าให้นายทวีออกมาพูดสิออกมาพูด
พอนายทวีให้ข้อมูลแบบนี้ปุ๊บคนในครอบครัวเงียบเลยนะคะตอนนี้
แล้วก็ยังมีคนที่ออกมายืนยันเกี่ยวกับพฤติกรรมของร่างทรงปู่ฤษีอีกนะคะ
ก็คือนอกจากสาวคนที่ประสบเหตุครั้งนี้ละมีผู้หญิงอีกคนนึงค่ะ
บอกว่าเคยนะเคยมาให้ร่างทรงปู่ฤษีนี้ทำพิธีให้
แต่คุณผู้ชมเราจะไปไล่เรียงว่าเขามีการทำพิธีกรรมยังไงบ้างกันก่อนแล้วกันนะคะ
หญิงสาวคนหนึ่งเล่าให้ฟังว่าเธอเคยไปทำพิธีกับฤษีคนนี้ประมาณสองปีที่แล้ว
ตอนนั้นเธออายุสิบแปดปีแล้วก็ป่วยไม่สบายไปหาหมอฉีดยารักษาก็ไม่ดีขึ้น
น้าสาวก็เลยแนะนำว่าเดี๋ยวจะลองให้ไปคุยกับครูคนหนึ่งที่รู้จักกับฤษี
ซึ่งครูคนนี้บอกว่าเป็นฤษีที่คนนับถือเยอะ
ใครป่วยหรือมีเคราะห์ก็ไปหารือสีรักษาก็จะหาย
หลังจากนั้นค่ะเธอก็ตกลงไปรักษากับร่างทรงปู่ฤษีคนนี้
โดยครูคนดังกล่าวแล้วก็ลูกชายของครูเธอก็ได้ทำการนัดให้นะคะ
ซึ่งเป็นการไปทำพิธีครั้งแรกที่สถานที่แห่งหนึ่ง
เป็นลานบ้านกลางแจ้งเวลาประมาณสามทุ่ม
พร้อมกับบอกว่าจากนั้นมาก็ไปทำพิธีกับปู่ฤษีอีกรวมแล้วห้าครั้ง
ล่าสุดนะคะร่างทรงปู่ฤษีได้สั่งให้ตัวเธอเปิดเสื้อขึ้น
แต่ตัวเธอนั้นไม่ยอมทำตามและเมื่อถามกลับว่าทำไมต้องทำแบบนี้
ร่างทรงปู่ฤษีตอบกลับมาว่ามันเป็นการปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายออกไป
บอกว่าตอนนั้นเครียดมากเลยนะคะชีวิตไม่มีความสุขเลย
เพราะว่าทางร่างทรงปู่ฤษีเองก็ติดต่อมาบังคับขู่ให้เธอไปทำพิธีตลอด
ตั้งแต่นั้นมาตัวเธอก็ตัดสินใจไม่ไปทำพิธีอีกเลยค่ะ เขาก็ขู่เขาบอกว่าห้ามบอกเรื่องนี้ให้ใครฟัง ใช่ เขาก็จะบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวครอบครัวมึงจะ มีอันเป็นไปจะอยู่ไม่เป็นความใจ ถ้าบอกแล้วจะเป็นยังไง
เป็นความสุขอะจะไม่มีความสุขเลยเขาก็บอกต่อให้มึงไปพูดที่ไหนก็ไม่มีใครเชื่อมึงหรอกลูกศิษย์กูตั้งเยอะตั้งแยะ
เขาทำจริงค่ะคือเขาจะขู่เราจนเรากลัวค่ะพี่
จนเราแบบยอมให้เขาทำทุกอย่างใช่
แล้วที่บอกว่าต้องถึงขั้นแบกมา ให้คนแบกมาแบกพัก
กจริงแต่เขาแต่ตอนที่หนูอยู่ข้างล่างทำพิธี
แล้วเขาก็คุกเข่าไปเข้าห้องน้ำได้ ใช้เข่าเขาไปเข้าห้องน้ำ

ใช้เข่าไป ไปของเขา
เขาสามารถนั่งได้เป็นชั่วโมงเลยค่ะพี่
ไม่ใช่ตามที่ข่าวแบบนั่งแล้วก็ล้มไม่ใช่

ก็พูดได้ก็ติดติดขัดแต่ก็ฟังออก
ทุกวันนี้เธอยังเชื่อว่ายังมีหญิงสาวคนอื่นที่ตกเป็นเหยื่อของร่างทรงปู่ฤษี
ที่ยังไม่กล้าออกมาเปิดเผยอีกเยอะนะคะ
ซึ่งตัวเธอเองก็รู้สึกเห็นใจ
น้องอายุสิบเจ็ดปีที่ถูกฤษีเนี่ยเขาบังคับเหมือนกับที่เธอโดน
ตอนนี้ทางตำรวจสพเมืองศรีสเกต
ได้กันตัวเธอไว้เป็นพยานสำหรับเรื่องนี้แล้วด้วยนะคะ